เรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าไปดูราคาค่าโดยสารสายการบินต่าง
เปรียบเทียบกันแล้วจะเป็นอย่างไรเอเย่นตั๋วเครื่องบินเนี่ย
เขามีการเปิดเผยตัวเลขครับการเดินทางจากสายการบิน
ไม่ว่าจะเป็นสายการบินประจำชาติของไทย
เทียบกันกับสายการบินอื่นจากไทย
เพื่อจะเดินทางไปยังฮาไวน์สหรัฐเนี่ย

รวมไปถึงชั่วโมงการบินด้วยนะครับว่า
จากเส้นทางนี้ไปยังพื้นที่เป้าหมายปลายทางนั้น
แต่ละเส้นทางใช้เวลามากน้อยขนาดไหน

เอเย่นตั๋วเครื่องบินและก็สายการบินไทยยืนยันตรงกันนะครับ
ว่าไม่มีเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพไปถึงฮาวาย

จะต้องไปต่อเครื่องที่สนามบินฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น
ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง
จากนั้นเดินทางต่อไปยังเมืองฮอนโนลูลูมลรัฐฮาวาย
ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
หากรวมเวลาเปลี่ยนเครื่องด้วยก็จะใช้เวลาทั้งสิ้น สิบหก ชั่วโมง
จากกรุงเทพถึงฮาวายนะครับ
ส่วนราคาบัตรโดยสารหากซื้อบัตรโดยสารแยกของการบินไทย
จากกรุงเทพไปฮาเนดะจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อคน
ค่าโดยสารจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทต่อคน
รวมค่าโดยสารไปกลับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อคน
แต่หากซื้อบัตรโดยสารรวดเดียวต้องจ่ายค่าตั๋ว หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อคนนะครับ
แต่ถ้าหากว่าเดินทางด้วยสายการบินอื่นที่ให้บริการเส้นทางบินนี้ในบ้านเรา
ไปเปลี่ยนเครื่องที่เมืองอินชอนแล้วก็ต่อเครื่องไปฮอนโนลูลู
ราคาตัวจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อคน
ใช้เวลาเดินทางรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาที
สายการบินที่ทำการบินโดยใช้เวลาไล่เลี่ยกันนะครับ
ถ้าซื้อตัวรวดเดียวก็จะคิดค่าโดยสารไปกลับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท